ณ เวลานี้มีประสบกนิกรที่เดินทางทยอยมารอเข้าถวายสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์
แล้วก็แสดงความอาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระประมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชกันตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วนะคะครับ
แล้วก็มีบางคนที่นอนค้างคืนที่ท้องสนามหลวงด้วยนะคะ
เดี๋ยวเราจะไปติดตามบรรยากาศสดล่าสุดจากคุณระพีพันธ์เรือนศรีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากหน้าพระบรมมหาราชวังค่ะ
แม้ประสบกนิกรที่เดินทางมาจะยังอยู่ในอาการโศกเศร้านะคะ
แต่พวกเขาก็พร้อมที่จะผ่านช่วงเวลานี้ไปและให้กำลังใจซึ่งกันและกัน
พร้อมให้สัญญาว่าจะสานต่อพระราชปณิธานของในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
อย่างนางนันนพัฒน์รังสรรค์เมธากุลชาวจังหวัดสมุทรปราการ
ซึ่งเดินทางมาพร้อมเพื่อนร่วมงานอีกสองคนตั้งแต่เมื่อวานนี้
บอกว่าต้องการมาถวายสักการะเบื้องหน้าพระบรมชายาลักษณ์
และลงนามแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
เพื่อขอกำลังใจและความเป็นสิริมงคลในชีวิตเนื่องในวันเกิดของเธอเอง
โดยนอนค้างที่สนามหลวงเพราะอยากอยู่กับในหลวงรัชกาลที่เก้าให้นานที่สุด
และจะน้อมนำแนวพระราชดำรัสของพระองค์มาเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตค่ะ คำสั่งสอนของท่านก็จะติด ตื่นตาตึงใจกับชาวไทยทุกคนนะคะ พี่คิดว่าทุกคนต้องยึดปฏิบัติเรามีความรู้สึกว่า
เช่นเดียวกับนางสาวดวงใจดวงจำปาชาวจังหวัดชลบุรี
ต่อแถวเป็นลำดับแรกของวันนี้
ที่จะได้เข้าถวายสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์
และลงนามแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า

แต่สำนักพระราชวังปิดให้เข้าลงนามแสดงความอาลัยก่อน
จึงนั่งปักหลักรอตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาโดยไม่ลุกไปไหน
พร้อมยืนยันว่าหลังจากนี้จะน้อมนำแนวพระราชดำริ
เรื่องเกษตรทฤษฎีใหม่และความพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ เก้า

ค่ะ

เตือนตัวเองว่า

แต่พ่อยังอยู่ยังอยู่ในหัวใจ

ทุกคนสิ่งที่

คือครูค่ะพ่อทำให้ดู

นลอยตามพ่อ

เศรษฐกิจพอเพียงเราจะทำ

ที่พระอาทิตย์ยังไม่โผล่พ้นขอบฟ้า
ประสบกนิกรชาวไทยต่างเดินทางมารอ
องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์และลงนามแสดงความอาลัยถวาย

พระบรมมหาราชวังบริเวณถนนหน้าพระธาตุ
ทอดยาวไปถึงด้านหน้ามหาวิทยาลัยศิลปากร
โดยมีเก้าอี้ให้นั่งรอและมีเต็นท์บังแดดบังฝนค่ะ
เจ้าหน้าที่เทศกิจของกรุงเทพมหานคร
ฝากประชาสัมพันธ์ประชาชนที่เดินทางมา
พร้อมกับบุตรหลานและผู้สูงอายุนะคะ
ให้เขียนชื่อนามสกุลที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ติดต่อไว้ติดตัวด้วย
เนื่องจากตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมา
มีการแจ้งข้อมูลคนหายและพลัดหลงกันเป็นจำนวนมากค่ะ
รพิพันธ์เรือนสีข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากพระบรมมหาราชวังค่ะ